เรียกได้ว่าภาพแบบนี้นี่หาดูได้ยากจริงๆนะครับ ส่วนลีลานั้นจะจัดจ้านมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
พี่ตูนของเราเปิดตัวด้วยชุดแข่งสุดแนวในฐานะกัปตันทีม เก้า คนละ เก้า โดยเจ้าตัวนั้นสวมเสื้อหมายเลข สามสิบ ระบุชื่ออธิวราอย่างชัดเจนครับ
ซึ่งหมายเลขดังกล่าว ทราบว่าเป็นเลขวันเกิดของพี่ตูน ใครจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ไม่ว่ากันนะครับ
มาดูลีลาในสนามบนพื้นย่าเทียมสีน้ำเงินเข้มของร็อกสตาร์เมืองไทย ที่เป็นแฟนตัวยงของทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้าง
นับเป็นครั้งแรกสำหรับการเตะบอลออกสื่อ แต่พี่เขาก็ยังไม่ทิ้งลาย อดีตผู้เล่นปีกขวาตัวโรงเรียนสวนกุหลาบในช่วงวัยละอ่อนครับ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการลากเลื้อยจ่ายบอล หรือสเต็ปการเคลื่อนที่ที่หลอกล่อคู่แข่งซะหัวหมุน ดูสิครับว่าน่าเวียนหัวแทนไหมล่ะครับคุณผู้ชม
รวมถึงในจังหวะสังหารจุดโทษที่พี่ตูนนั้นอาสายิงเอง ไปดูกันหน่อยครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้า
แม่ช่างเด็ดขาดอะไรปานนี้

ผมเห็นพี่ตูนแอบเดินเบาน่าจะหมดนะครับ
ก็เล่นวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเกมท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดขนาดนั้น
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของพี่ตูนกันดีกว่าครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เล่นกันได้ นะครับผม อาจจะ เงียบ เสียงให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ ก็ พี่ตูนพูดถึงความรู้สึกหน่อยวันนี้มีโอกาสได้มาเตะ ฟุตบอล ที่

แล้วก็ จังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ก็จริง ผมเองก็ไม่ค่อยได้เตะฟุตบอล ออกสื่อนะครับ
เตะเล่นกับเพื่อนพี่นะครับ

แต่ว่าครั้งนี้ก็สนุกดีได้มาเตะให้กับพี่น้องที่ลำปาง

ก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำอะไรดีอีกวันหนึ่ง

ซึ่งซึ่งผมคิดว่าสนามฟุตบอลอันนี้จะเป็น ไม่รู้สิ

ใช่เพราะทุกอย่างมันเกิดจากสิ่งเล็กแบบนี้

เรามาฟังเสียงของผู้รับกันบ้างนะครับ
นั่นคือกลุ่มนักเตะรุ่นจิ๋วของโรงเรียนบ้านจอมปิงเจ้าถิ่น
ที่ดูจะมีความสุขกับการเตะฟุตบอลบนสนามแห่งใหม่
โดยเฉพาะน้องปอโต้ที่ฝันอยากเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
เรียกได้ว่าซ้อมประเดิมสนามแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
ไปฟังความรู้สึกของหนูน้อยกลุ่มนี้กันสักหน่อยครับ
ดีใจครับที่พี่ตูนมอบสนามให้ครับ

ประตูทีมชาติไทยครับ
นักเตะขวัญใจของเรานักเตะทีมชาติที่ชื่นชอบใคร

รู้สึกดีใจครับที่พี่ตูนมามอบสนามให้
เอาไว้ซ้อมเวลาที่ไม่มีสนามครับ

ไม่แน่ว่าอาจมีนักเตะทีมชาติไทย
เกิดจากการเริ่มเล่นฟุตบอลจากสนามแห่งนี้ก็เป็นได้นะครับ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน